มาติดตามความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ในช่วงเที่ยงคืนครึ่งครับ
ซึ่งนักกีฬาเนี่ยก็พร้อมสำหรับเกมแรกในการเจอกับซาอุดิอาระเบียแล้วครับ

สุดท้ายก่อนที่จะลงแข่งขันนะครับนักกีฬาก็มาครบทั้งยี่สิบสองคนนะครับ
ก็มีถอนตัวไปเพียงแค่ปาทริกกุสตาฟซันนะครับ
สิริมงคลรัตนภูมิจากโอเอชลูเวิลนะครับ
เดินทางมาเป็นคนสุดท้ายจากเบลเยี่ยมนะครับซึ่งสิริมงคลบอกว่ามีอาการล้าเล็กน้อย
เรื่องการปรับตัวไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเข้าใจเรื่องของวัฒนธรรมไทยอยู่แล้วครับ
ส่วนโค้ระอิสระศรีทโรก็บอกนะครับว่าแต่ละชาติมีคุณภาพ
เชื่อว่าทั้งสามนัดที่จะลงสนาม จะมอบประสบการณ์ให้กับทีมได้พัฒนาแน่นอน
เป้าหมายการเล่นโดฮาครับก็หวังจะทดสอบระบบมากกว่าชัยชนะนะครับ ถือว่าเป็นเพราะมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราต้องเขาเรียกว่า สร้างความสัมพันธ์หรือว่าให้ทุกคน

เราเราจะเล่นยังไงแนวทางไหน และทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันมันดีมากๆตรงที่ว่าทีมที่เราเจอมันแกร่งเราจะเห็นข้อบกพร่องเราว่าเอ้ยมันบกพร่องจริงๆนะเราจะได้รีบแก้จริงๆนะจริงๆอยากเจอเกาหลีได้อยากเจอเกาหลีอยากดูแบบมาตรฐานอยู่ตรงนั้นว่าเขาห่างเราแค่ไหนเราห่างเขาแค่ไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ ช่วงหนึ่งจำได้ปะคือ ทุกคน หมดเลย แต่กู ส่วนสี่นักเตะดาวเด่นของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็มีโจทันเข็มดีจากราชบุรีสิริมงคลรัตนภูมิของ โอ เอช ลูเวนธีร
เผยพิมายของการท่าเรือแล้วก็ชันรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรีครับ เสียตัวจริงของทีมไทย ยู ยี่สิบสาม ที่คาดว่าจะเจอกับทางซาอุดิอาระเบียนะครับก็น่าจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นโสพลวิทย์รักญาติส่วนกองหลังครับทรงชัยทองฉ่ำจุลธานเข็มดีสวุฒิใคร่ครวญแล้วก็ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์กองกลางลีออนเจมส์กับอิรฟานดอเลาะนะครับส่วนสารประสานเกมรุกปุรเชษฐ์ทอดสนิทชันรงค์พรหมศรีแก้วแล้วก็เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ศูนย์หน้าเป็น
ธีรศักดิ์เผยพิมายครับ ตามสถิติที่มีการบันทึกสองเกมหลังสุดของทีมชาติไทย
เจอกับสาวดีอาราเบียในรายการ ยู ยี่สิบสาม นะครับไทยยังไม่เคยชนะได้นะครับ
เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งก็เริ่มจากชุด ยู ยี่สิบสาม ปี สองพันสิบหก นะครับ
เล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายก็เป็นนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มครับ
เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งจากนั้นครับรอบสุดท้ายเหมือนกันนะครับ
ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพ
เพราะว่าก่อนบอลเตะเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยเราจะมีรายการ
พิเศษพูดคุยกันนะครับก็เป็นรายการสำคัญครับ
ซึ่งนี่คือการเชียร์ไทยให้กึกกล้องกับทัพช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ฟุตบอลโดฮาครับ สองพันยี่สิบสาม ก็กาต้านะครับจัดการแข่งขันครั้งนี้แล้วเชิญเราไปด้วย
ก็มี แปด ทีมชั้นนำของเอเชียนะครับที่ถูกเชิญไปหลายต่อหลายทีม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้กับคนไทยได้ดูนะครับ
ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เกมจะเริ่มแข่งขันในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งซึ่งเข้าสัญญาณก่อนเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับ
นักเตะซ้อมครบทั้ง ยี่สิบสี่ คนนะครับ หลังจากที่ธีราทรบุญมาทัน สุพนัทเหมือนตา แล้วก็นิโคลัสมิเคลสันเดินทางมาสมทบกับทีม
การซ้อมชั่วโมงครึ่งนะครับเน้นการเล่นร่วมกันแล้วการเจาะเข้าทำประตู
โดยทางชนะทิพย์สงกระสินกัปตันทีมก็ออกมาบอกว่าทุกคนนะครับอยากจะพิสูจน์ตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อขึ้นมาแทนรุ่นพี่ในอนาคต
นอกจากนี้เขาก็บอกว่ายังคิดถึงสหรัฐอยู่เย็นแล้วก็ธีรสินแดงดาที่ไม่ติดทีมชุดนี้
แต่ฟุตบอลตอนนี้ต้องการคนที่พร้อมที่สุดนะครับ
แต่ตัวเองก็ต้องโชว์ฟอร์มให้เต็มที่เหมือนกัน
ผมว่าน้องแนวลุกคนใหม่ทุกคนก็

ว่าทุกคนก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง
เพื่อที่จะมาแทนพี่มุ้ยมาแทนพี่ตัง

ก็ขอให้ทุกคนโชว์ฟอร์มให้ออกมาได้ดีครับ

เรายิงความหวังคนใหม่ของทีมชาติไทย

ตัวแทนของธีรสินแดงดาในอนาคตนะครับ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครแทนมุ้ยได้นะครับ
ก็เขาบอกว่าเบอร์สิบที่ใส่แทนธีรสินเนี่ย

มั่นใจอยู่แล้วนะครับจากผลงานของตัวเอง
ในศึกไทยลีกก็จะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนี่แหละครับ
จริงผมว่าไม่มีใครแทนพี่มุ้ยได้หรอกครับ

แล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวแล้วก็ดูจากพี่มุ้ยมาครับผม
ก็ไม่ไม่นะครับว่าไม่ได้เป็นแรงกดดันอะไรมากครับ

ก็ผมมีความมั่นใจอยู่แล้ว
เนื่องในจากผลงานในไทยลีกที่ที่ทำมาได้อะไรอย่างนี้ครับผม
ส่วนโปรแกรมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
มีนาคมนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดมีนาคมเจอซีเรียก่อน
ก็จะเริ่มเข้ารายการก่อนทั้งสองนัดในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของลิขสิทธิ์ซีเกมครับ
ก็อย่างที่เราทราบกันล่าสุดเนี่ยกัมพูชาเขาเรียกมา ยี่สิบแปด ล้านนะครับ

นายชัยพักศิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
โอลิปิกไทยจะเป็นตัวกลางในการประสานกับเจ้าภาพแล้วก็หน่วยงานของไทย
รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับว่าตกลงกันได้ที่ตัวเลขเท่าไหร่
จะมีการประชุมกันวันที่ห้าเมษายนนี้สิบโมงเช้า
ที่ห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ